เอาเลย
เอาเลยดินะครับ
อยากรู้ใช่ไหมราคาต้นทางเท่าไหร่แล้วพอถือไปทางเท่าไหร่
ต้นทางนี่ หกสิบห้า บาทมั้ง นะครับปรากฏว่ามาถึงหน้าบ้าน หนึ่งร้อย ค่ะ อ๋อคิด
เอาร้อยหนึ่งอะนี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดป่าตองครับอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตฮะ
พี่วินพี่วินทะเลาะกับลูกค้าเป็นชายชาวต่างชาตินะครับอยู่ที่บ้านหลังนี้
พี่วินพยายามจะเตะเขาด้วยนะจะทำร้ายเขาแล้วด่าด่าด่าด่าชายชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ
ชายชาวต่างชาติก็รีบปิดประตูรั้วนี่นี่ปิดแล้ว
แต่วินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ยังจะกระโดดเข้าไปถีบประตูรั้วเขาอีก
แล้วก็ตะโกนด่าแล้วก็ขี่รถออกไป
นะครับจากการสอบถามทราบว่าชายชาวต่างชาติเนี่ยให้แกรป
เรียกแก๊ปให้ไปส่งที่บ้านหลังนี้อ้าวไม่ใช่หกสิบห้าเลขสลับกันเลขเคลื่อน
ห้าสิบหก บาท อันนี้อะไร เยี่ยมนะ น่าจะเป็นนิ้วโป้งอะดอม น่าน่าน่า เหรอ
เอาเบอร์ออก ไม่ ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาเบอร์ออกไม่ได้นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชม พี่ เบิร์ดรับผิดชอบเอง
มาถึงบ้านบอก one hundred จะเอาร้อยหนึ่งอะโอ้โหมันเท่าตัวนะห้าสิบหกบาทกับร้อยบาทน่ะนะครับ อ่า
ก็เลยอะไม่พอใจแล้วก็มีเรื่องอย่างในคลิปนั่นแหละ
แต่ผู้ชายคนที่ขี่วินคนนี้

บีบมือเบาหน่อย ไม่แต่ต่างชาติดูยิ้มยิ้มแบบยิ้มเลยนะ อ่านี่แหละครับ

ถ้าสื่อสารกันไม่เข้าใจจริงก็นะครับหาคนช่วย
จะได้ไม่ผิดใจกันเรื่องค่าโดยสาร
นี่กำลังนึกอยู่หรือสื่อสารกันผิดพลาดตั้งแต่ทีแรก
แต่ว่า ห้าสิบหก ห้าสิบหก กับ หนึ่งร้อย มัน เออ อ่า ใช่ คนละอย่างเลยนะ